อีกเรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ
ก็คือการเลือกตั้งนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับ
ได้มีออกกำหนดการมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของวันรับสมัครนะครับ
แล้วก็ข่าวที่ออกมาเนี่ยยังไม่มีผู้สมัครคนไหนที่ให้ข่าวว่าสนใจนะครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีผู้ท้าชิง อืมครับ อ่าหลังจากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
จัดการประชุมสามัญพิเศษวาระเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่โรงแรมออมิรอสตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ล่าสุดครับทางสมาคมเนี่ยเตรียมเปิดรับผู้รับเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
พร้อมกับอุปนายกสมาคมและสภากรรมการตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบ มกราคมนี้ครับ
โดยสามารถสมัครได้ที่สำนักเลขาธิการตามระเบียบในข้อบังคับลักษณะปกครองนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปครับเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีรายงานว่าจะมีผู้ท้าชิงรายใดที่แสดงความจำนงจะเข้ามาเป็นผู้รับสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลในครั้งนี้นะครับ
เนื่องจากยังมีเงื่อนไขบางประการที่ต้องเคลียร์ก่อนที่จะถึงวันรับสมัครเลือกตั้งนะครับ เชื่อว่าใกล้ถึงวันก็น่าจะเข้มข้นกว่านี้ ครับ
แต่ละครั้งที่มีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
โอ้โหถือว่าเป็นข่าวดังในทุกครั้งเลย
มันก็เปรียบเสมือนกับการเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่น
ย่อยเหมือนกันนะครับมีช่วงเวลา ก่อนที่จะเลือกตั้ง
หรือว่าก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันอย่างคืนหมาหอน
ที่เขาบอกว่ามีการไล่เก็บคะแนนไล่เช็คกันว่าจะได้กี่คะแนน
เดี๋ยวมีให้ได้ติดตามต่อนะครับ